คุณผู้ชมขาบอกเลยว่าไม่ว่าน้องลิซ่าจะหยิบจับหรือว่า พูดถึงอะไรนี่นะคะกลายเป็นกระแสระดับ โลกทั้งนั้นเลยแล้ว บอกเลยว่ากระแสครั้งนี้ชาวบุรีรัมย์ยิ้มกว้างเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อืม จริงค่ะ
เพราะว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่บุรีรำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งคุณผู้ชมบอกว่าคิดถึงลูกชิ้นยืนกิน
แล้วถ้าลูกชิ้นยืนกินเนี่ยต้องไปที่ไหนต้องไปที่บุรีรัมคุณผู้ชมโหล่าสุดนะคะเปิดงานไปเลยค่ะแบบเป็นทางการเลยจริงจังกับเทศกาลลูกชิ้นยืนกินคุณผู้ชมที่มาที่ไปอย่างที่บอกไปน้องลิซ่านะคะให้สัมภาษณ์ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเองนะบอกว่าถ้ากลับบุรีรัมไปเนี่ยจะมากินลูกชิ้นน้ำจิ้มสูตรเด็ดจ

ท่านผอท่านผอบอกว่าโรงเรียนจัดเตรียมสถานที่ให้
ส่วนที่เหลือในเรื่องของค่าใช้จ่ายการตกแต่งห้องเรียน
ค่าวิทยากรการสอนเต้นรวมไปถึงอุปกรณ์อื่นทุกชนิด
และแน่นอนว่าตอนนี้โอ้โหนักเรียนตื่นเต้นกันมาก

รวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจฟีเวอร์อีกแล้วค่ะ
ตัดชุดไหนมาอยากจะทำตามลิซ่ากันหมดเลย
ต้นฉบับอย่างน้องลิซ่าก็ไม่แผ่วคุณผู้ชม
ปล่อยคลิปใหม่ออกมายั่วน้ำลายกันอีกแล้ว

จะมีลุคไหนตัชบ้างไปดูกันเลยค่ะ 오늘은 되게 다양한 옷, 다양한 머리랑 คือสุดยอดจริงๆคุณผู้ชม
นะทำให้ตอนนี้เอาจริงสร้างรายได้ให้หลายวงการนะวงการเสื้อผ้าวงการช่างแต่งหน้าช่างหน้าช่างผมทุกอย่าง
การถ่ายทำต้องขอบคุณน้องลิซ่าจริงค่ะสุดยอด เชียร์ต่อไปนะคุณผู้ชม